พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
มีชาวบ้านนำนางรำไปรำถวายต้นโพซึ่งอยู่ข้างรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งรีสอร์ทนี้อยู่ที่บ้านวังตานคุณผู้ชมสี่ทุ่มที่ผ่านมาชาวบ้านเข้าไป
นี่นำนางรำสาววงเล็บเหลือน้อยห้านางรำเนี่ยนะฮะไปรำถวายพ่อปู่ฤษีนาคปรกที่คนต้นโพ
เขาก็รำเพื่ออะไรเพื่อที่จะหวังว่าจะได้โชคลาภกันไปนะฮะ
เพราะว่างวดที่แล้วมีคนเขาไปแล้วก็ถูกรางวัลได้เป็นล้านเลยครับ
ขณะที่นางรำเขารำอยู่มีผู้ชายลึกลับคนหนึ่งเสื้อขาวเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับโผล่นี่ฮะโผล่มาข้างรูปปั้นฤาษีครับส่งเสียงคำรามจนนางรำเขาตกใจหยุดรำเลย
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเป็นพ่อปู่มาดูนางรำชอบทุกคนเก่งสวยจะมีโชคนะ
แล้วเขาก็พูดออกมาสามเลขแล้วก็เดินหายไปเลยครับ
นะฮะขณะที่มีคนตาดีก็เห็นว่าเอ๊เข่าขวาของพ่อปู่
ทำไมมีเลขอยู่ที่รูปปั้นของพ่อปู่ด้วยเหมือนกันเขียนไว้ชัดเจนเลย
ไหนฮะเราก็มองไม่เห็นอันนี้ฮะเห็นหรือยังก็ไม่ทราบ
คุณผู้ชมก็ส่องเอาดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าผมผมก็เริ่มเห็นตามที่เขาบอกแล้วเหมือนกัน
ไปที่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับชาวบ้าน
ไปกราบไหว้แม่ย่าทองคำครับใต้ต้นกระบบยักษ์อายุกว่าสองร้อยปี
ที่ยืนต้นอยู่ในสวนยางตะบนคลองใหญ่นายสมควรครุฑเสนครับอายุสี่สิบสี่ปีเล่าบอกว่า

งวดที่ผ่านมานะตอนหลับกลางวันนอนกลางวันฝันเห็นเลขครับจึงเอาไปเสี่ยงโชค
ถูกรางวัลใหญ่ได้เงินมาหลักแสนบาทจึงนำสารนะฮะเป็นสารไม้มาตั้งถวายแม่ย่าทองคำ
ส่วนแม่ของเขาเนี่ยแม่ของพี่สมควรเนี่ยนะถูกรางวัลเหมือนกันก็เลยเอาชุดไทยมาถวาย
งวดนี้ถ้าได้รางวัลอีกเขาบอกว่ารับรองมีโต๊ะหมู่บูชาแน่นอน
ขณะที่ชาวบ้านรู้ข่าวก็ตามมารูปแป้งส่องหาเลขกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคหลายคนบอกว่าเขาเห็นเลขเหมือนกันนะ
ปิดท้ายตอนนี้นะคะที่ตะเคียนทองสามพี่น้องค่ะที่วัดวังน้ำเขียวตำบลร่อนทองอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เคียนทองสามพี่น้องเป็นตะเคียนทองที่ค่อนข้างสมบูรณ์
เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดห้า เมตรมีลำต้นแยกสามต้นจากรากเดียวกัน
ชาวบ้านพบที่คลองเพลินแหล่งกำเนิดทองบางสะพาน
ชาวบ้านได้ขนขึ้นรถค่ะแล้วก็นำใส่รถเทรลเลอร์
มาไว้ที่วัดนะคะงวดที่ผ่านมามีคนได้โชคไปด้วยนะคะ
ส่วนเลขที่ปรากฏเด่นชัดเมื่อสักครู่ได้ยินแล้วว่าคือเลขอะไร